กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปหวาดเสียว
แล้วก็พูดถึงกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
กรณีที่น้องนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร สาม คนค่ะ
ยืนอยู่ข้างถนนรอรถเมย์กะว่ากำลังจะไปเรียนนะคะ
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นสามคนค่ะลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์
เอาทั้งมีดเอาทั้งไม้มานะคะมาข่มขู่
ถามว่ามาข่มขู่เขาทำไมอะ เพียงเพราะต้องการเสื้อช็อป อา
ที่น้องสามคนเขาใส่เท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมลงมาแล้วนะอันนี้มีดก่อนเลยนะ
เสื้อเหลืองเนี่ยถือมีดมาเอามาเสื้อช็อปเอามาเดี๋ยวนี้
ใส่อยู่เลยนะ จะเอาจากตัวเลยนะ ซ้ายสุดเนี่ยใส่เสื้อช็อปคนเดียวใช่ไหมฮะ
สีเทาๆค่ะน้องก็ถอยถอย ถอยจนแบบหลังติดแล้วอะค่ะอ๋อ

เป้าหมายเนี่ยคือมุ่งไปที่น้องที่ใส่เสื้อช็อปเพียงคนเดียวเลย ค่ะ ค่ะ
ก็ข่มขู่แบบนี้ค่ะทั้งมีดทั้งไม้อีกคนนึงก็ยืนดูต้นทางนะฮะ
คนที่เขาเห็นแถวนั้นก็ไม่กล้าเข้ามาช่วยอะค่ะ เกรงว่าจะกลัวเดี๋ยวจะโดนลูกหลงเนี่ยนะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมท้ายคลิปเนี่ยน้องที่ใส่เสื้อช็อปของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครคนหนึ่งเนี่ย
ยอมนะคะ ยอมถอดเสื้อช็อปออกมาให้สามคนร้าย แล้วสุดท้ายสามคนร้ายเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์อันตรธานหายไปเลยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นคือช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาสักประมาณ หกโมงครึ่งเนี่ย
เห็นไหมยื่นให้ แล้วก็ไปแบบนี้นะคะ สมใจแล้ว ถ้าเกิดว่าอยากได้เสื้อช็อปวันหลังเนี่ยมาบอกพี่สุภัสรานะ เดี๋ยวตัดให้สักร้อยตัว ได้แล้วเอาเดี๋ยวไป
เอาตัวเดียวก็พอนะคะ อยากได้ตัวเดียวเดี๋ยวซื้อให้
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบริเวณข้างทางปากซอยบางขุนเทียนชายทะเล
แยกหัวกระบือกรุงเทพนะคะ เลยป้ายรถเมล์ไปสักประมาณ ห้าสิบ เมตร จุดนี้นะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ ติดต่อสอบถาม
ไปยังผู้ปกครองของกลุ่มเด็กนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร
ได้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าขณะเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเข้าไปข่มขู่
เพียงเพราะต้องการเสื้อช็อปก็เท่านั้นนะคะโดยบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นเด็กนักเรียนของวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามบางบอน
ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้เสื้อช็อปเนี่ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะรุมทำร้าย
เขาบอกแบบนี้นะคะ และเมื่อวานเนี้ยคุณครูก็ได้พาน้องเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะคะ
ที่สน.ท่าข้าม ซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นภาพนี้แหละค่ะ
นำไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจด้วย
เบื้องต้นทางผู้ปกครองเนี่ยบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัววัยรุ่น

เพราะหากปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยวก็เกรงว่าจะไปก่อเหตุซ้ำกับคนอื่น
ขณะนี้ตำรวจบอกว่าก็กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

หากใครพบเห็นหรือว่ามีเบาะแสนะคะ
สามารถแจ้งความหรือส่งข้อมูลไปได้ที่สน.ท่าข้าม

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะผ่านไลน์หน้าจอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
บอกว่า พ่อแม่เนี่ยเริ่มดูแลไม่ได้แล้ว
บอกว่าอยากจะให้สถานศึกษานั่นแหละเป็นคนดูแล
ควบคุมรุ่นพี่หน่อยว่าอย่าไปปลูกฝังอะไรที่มันผิดๆกับรุ่นน้องนะคะ